เหมือนกรณีที่ทางสสไผ่ลิกสสกำแพงเพชรของภาคเศรษฐกิจไทยเขาออกมาเปิดเผย
บอกว่ามีหญิงสาวคนนึงเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือมาถูกสามีทำร้ายร่างกาย
หลายครั้งหลายหน ไปแจ้งความแล้วหลายครั้ง
แต่มันไม่เคยจบปัญหาไม่เคยช่วยอะไรได้เลยเนี่ยประมาณอย่างนั้น
ก็เลยมาแจ้งเรื่องยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของสสไผ่
คือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
คือมันก็รุนแรงเหลือเกินเนาะ เป็นหลักฐานที่คุณไผ่นะโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กส่วนตัว
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสามีทำร้ายร่างกาย
ซึ่งสามีเนี่ยเป็นลูกชายของอดีตอายการ ถูกทำร้ายแบบทั้งตบทั้งเตะทั้งต่อย
จับโยนลงเตียงบีบคอฝ่ายหญิงพยายามสู้ก็คือก็ยังไงก็สู้ไม่ได้หรอกนะ
สู้แรงฝ่ายชายไม่ไหว อันนี้คลิปหนึ่งนะฮะ นี่ในห้องนะฮะ อีกคลิปหนึ่ง ค่ะ
สสไผ่บอกเพิ่งเกิดขึ้นมาสามเมษายนนี่เอง นี่ ผู้ชายคนนี้
เตะอย่างรุนแรงเลยนี่ ทำร้ายนี่ทุบภรรยาตัวเอง
คือผู้หญิงเสื้อสีแดงที่เดินคอยห้ามนี่อาม่านะฮะ อาม่าของฝ่ายชายนะฮะ
พยายามช่วยห้ามอยู่แต่ก็หยุดพฤติกรรมของหลานชายไม่ไหวเลยฮะ
โอ้โห แล้วยังมีคลิป

หญิงคนนี้เนี่ยพยายามโต้เถียง

ผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีเนี่ย
เตะเสยเข้าปลายคางเลยนะฮะ

คือเธอเลือดกบปากเลยอะ

คือหลักฐานต่างเนี่ยเธอเก็บเอาไว้หมดนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย

เคยทำร้ายร่างกายภรรยาตัวเองต่อหน้าพี่เลี้ยงแล้วก็ลูก

ภรรยาเนี่ยพยายามดึงสามีให้ออกไปคุยด้านนอกนะ

มีพี่เลี้ยงถูกผลักจนล้ม

สุดท้ายพี่เลี้ยงต้องมาอุ้มเด็กออกไปจากห้องนะฮะ
โอ้โหอะไรจะเสพติดความรุนแรงขนาดนั้น

ที่สสไผ่ก็เอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
แจ้งความที่สอนอสุทธิศาลนะฮะ

สสไผ่เนี่ยเป็นสสกำแพงเพชร
แต่เขามีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข

แต่คดีมันไม่คืบนะ

ก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนขอความช่วยเหลือ

เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมเห็นภาพใช่ไหมฮะ

พาหญิงสาวผู้เสียหาย
พาผู้ที่เป็นภรรยาที่สามีโหดเหลือเกินเนี่ย
มาตามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอสุทธิศาล

ผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าอยู่กินกับสามี
ซึ่งเป็นลูกชายอดีตอายการมา

เธอบอกว่าเธอเริ่มถูกสามีทำร้ายร่างกาย

ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนตั้งแต่เมื่อเดือนธันวาคม

จับได้ว่าสามีไปมีผู้หญิงคนอื่น

แล้วระยะหลังก็มีปัญหากับสามีบ่อย
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยที่จับได้เนี่ย

ไปแจ้งความทีไรไม่เคยมีความคืบหน้า
เธอก็ยิ่งรู้สึกหวาดกลัวยิ่งขึ้น

ล่าสุดอาทิตย์ที่สามเมษายน

หนักถึงขั้นจมูกหักเลือดกบปาก

เธอบอกว่าพอเธอฟื้นขึ้นมาจากฤทธิ์ยา
รักษาซึมเศร้าที่เธอต้องกินอยู่เนี่ย

แต่ตำรวจมาถึงโอ้โหดูนี่

เธอบอกว่าไม่ได้คุมตัว
สามีเธอไปดำเนินคดีอะไรเลยนะฮะ

ต้องยังไงต้องความผิดขนาดไหน

ไปรักษาอาการบาดเจ็บนะฮะ

นี่เธอบอกเธอคิดถึงลูกมากเป็นห่วงลูกมาก
แล้วก็เอาคลิปต่างเนี่ยมาร้องเรียนผ่านทางสสไผ่

ในฐานะประธานศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข
ของทางพัก เมื่อก่อนอยู่พลังประชารัฐ

และนี่เป็นคดีแรกที่ได้รับเรื่องร้องเรียน

ก็จะเดินหน้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่
นี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนด้วยเป็นเรื่องในครอบครัวฝ่ายชายเองเนี่ยก็ทำร้ายร่างกายภรรยาต่อหน้าลูกๆด้วย แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆก็เลยตัดสินใจว่าจะต้องช่วยเหลือ จากนี้ไปจะเน้นเรื่องที่คดีความนะฮะซึ่ง มันเป็นเรื่องปัญหาในครอบครัวตัวสามีเนี่ย ยังไปแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ด้วยนะฮะคุณไผ่บอกนะฮะ นี่สามีแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะ อืม ค่ะ
ส่วนข้อสรุปในครอบครัวเนี่ยก็คงต้องให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเอายังไง จะอยู่ด้วยกันหรือว่าจะเลิกกันหรือลูกจะดูแลอะไรกันยังไงมันต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาส่วนเข้ามามีส่วนด้วยแต่ว่าตัวคุณไผ่บอกว่าจะคอยคอยดูคอยช่วยเหลือประคับประคองให้ อย่างน้อยๆก็คือไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยก็คือฝ่ายหญิงเนี่ยต้องถูกทำร้ายร่างกายอีก
ว่าเราคงต้องดูยาวๆว่าน้องต้องการอะไร แล้วก็จะดีกันหรือไม่ดีกันเราไปห้ามเขาไม่ได้แต่เราก็ต้องประคองว่าไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าเขาจะฟ้องหรือจะดูแลกันยังไง หรือจะเราก็คงต้องดูแลน้องไปนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบน้องก็ ไม่ไม่ค่อยพร้อมตอนนี้ตอนนี้ก็ส่งทนายมาดูครับให้ทนายมาดูแลแล้วก็ พยายามคุยด้วย
สื่อสารกันแล้วก็ช่วยเหลือในเท่าที่ทำได้ คือฝั่งของภรรยาที่เป็นผู้บาดเจ็บตอนนี้บอกว่าเธอหวาดภาวะ
มากนะครับ อยากจะกลับไปดูลูกเป็นห่วงลูกที่บ้านก็ไม่กล้ากลับบ้าน อยากจะเอาข้าวของเสื้อผ้าอะไรออกมาบ้างก็ยังไม่กล้ากลับบ้าน อยากเจอหน้า
ถ้าต้องหย่ากับสามีเนี่ยเธอก็อยากจะได้ลูกเนี่ยมาเลี้ยงดูเองนะฮะ เจอลูกอยากเจอมากอยู่แล้วแต่กับตอนนี้ไม่อยากเจอ ถามว่าจะกลับเข้าไปอยู่ไหม

คือทำยังไงก็ได้ให้ลูก

ไม่เป็นปมทั้งตอนนี้แล้วก็ในอนาคต

อยากฟังจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
คือบ้านเนี่ยเขาอยู่แถวห้วยขวางนะครับ

เป็นว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นทะเลาะกันขนาดไหน
คุณเป็นผู้ชายคุณไปทำร้ายผู้หญิงขนาดนี้ไม่ได้หรอก

ออทำไมต้องรุนแรงกันขนาดนี้

เขาก็ยังอยู่ที่บ้านนะฝ่ายชายก็ยังอยู่ที่บ้าน

ให้เหตุผลกับทีมข่าวของเรานะครับ

ฝั่งสามีเขาบอกว่าอย่างนี้ ส่วนเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าพอเห็นข่าวเห็นคลิปก็ตกใจนะก่อนหน้านี้เนี่ย

คู่นี้เขาก็ดูมีอัธยาศัย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่ารุนแรงมาก
เห็นแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เขาก็เป็นคนดีนะดีอะมันก็มองไม่ออกว่าอันนี้เป็นเรื่องครอบครัวเนอะ
ผู้หญิงก็น่ารักก็ดีทั้งคู่อะพ่อแม่เขาก็ดีกันหมดเนอะมันก็ไม่ไม่มีอะไรอะแต่ว่าไอ้นั่นเป็นเรื่องครอบครัวเขาเราก็

ถึงเขาจะเถียงกันทะเลาะกันเขาก็ดีกันเนอะเขาก็ดีกันปกติเราก็เลยว่าเป็นเรื่อง
ธรรมชาติอะ ดีกันเขาเถียงกันอะไรกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันไปเที่ยวกันอะไร

คือทางฝ่าย

หลายครั้งนี่คดีไม่คืบเลยจัดการอะไรไม่ได้เลย

ได้แจ้งความดำเนินคดีกับสามี

หลักฐานก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด

ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายด้วย

ทางตัวสามีที่ถูกแจ้งข้อหามาให้ปากคำ
มารับทราบข้อกล่าวหา ส่วนฝั่งสามีถ้าจะแจ้งความกลับภรรยาข้อหาทำร้ายร่างกาย
อย่างที่มีข่าวเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
แต่ก็ต้องดูว่าคุณมีหลักฐานแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ว่าภรรยาทำร้ายคุณตอนไหน
แต่คำถามก็คือว่าแม่ถ้าพี่สอนอสุทธิศาลจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ

คำถามก็คือว่าเออก่อนหน้านี้ที่เขาแจ้งความล่ะ

ฝั่งภรรยาบอกเหตุการณ์ล่าสุดสามเมษายนแจ้งตำรวจไปถึงที่บ้านเนี่ย
ตำรวจไม่เห็นควบคุมตัวดำเนินคดีอะไรกับสามีเลย
เธอถึงไม่กล้าอยู่บ้านออกมาจากบ้านเลยอะ มันเกิดอะไรขึ้น
ที่เธอบอกเธอบอกจะต้องทำร้ายซึ่งหน้าขนาดไหน

เพราะนี่ก็มีหลักฐานมีทั้งภาพมีทั้งบาดแผล

วันนั้นก็เลือดกบปากเลยแบบโอ้โห